คดีนี้กันหน่อยค่ะกลุ่มวัยรุ่นแก๊งวัดม่วงนะคะ
รายที่ไปมีเรื่องกับนายบาสเนี่ย
แล้วก็ถูกแทงจนเสียชีวิตเนี่ยสองศพแล้วก็มีบาดเจ็บอีกหนึ่งรายด้วยนะคะ
ไปดูความคืบหน้าคดีล่าสุดตำรวจมีการเรียกตัววัยรุ่นแก๊งนี้ค่ะ
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
ก่อนแจ้งข้อกล่าวหาสามในสี่เนี่ย
เขาเตรียมที่จะบวชโกนเขาเรียกว่าโกนหัวบวชหน้าไฟให้กับเพื่อนด้วย
แต่ว่าสุดท้ายทางวัดก็ไม่ได้ให้บวชนะคะ
คดีนี้ถือว่าเป็นคดีที่สังคมจับตามองอยู่นะฮะ
ใช่ว่ากลุ่มนี้จะมีเรื่องของการแจ้งข้อกล่าวหาใดหรือไม่อย่างไร
ดูความคืบหน้ากันแต่ที่เห็นนี้เป็นบรรยากาศเมื่อวานนี้
ญาติและกลุ่มเพื่อนพาตัวในนิดในบอลในบายและในเยอร์
ไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสนเพชรเกษมนะคะ
หลังถูกเรียกตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมกรณีรุมทำร้ายในบาสณัฐวุฒิ

ซึ่งในนิดในบายและในบอลเนี่ยโกนผมนะคะ
เพื่อเตรียมบวชหน้าไฟให้กับในต้นแล้วก็นายแซม
เพื่อนทั้งสองรายที่เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้
ขณะนายเยอร์เนี่ยบาดเจ็บนะคะบาดเจ็บจนญาติต้องประคอง
เดินเข้ามาที่โรงพักนี่
เป็นวินาทีที่พากันมาที่โรงพัก
ทั้งสี่คนเนี่ยนะคะนักข่าวพยายามไปสัมภาษณ์
พยายามไปสอบถามแต่ก็ไม่มีใครให้สัมภาษณ์
นี่เป็นภาพที่ในนิดนะคะวิ่งหนีไป
ไปอยู่ฝั่งตรงข้ามของโรงพักเลยนะคะ
แล้วก็รีบเนี่ยค่ะขี่มอเตอร์ไซค์กลับกลับไปเลย นะคะครับ
ตำรวจสนเพชรเกษมเปิดเผยนะคะ
ว่าทั้งสี่คนจะถูกตั้งข้อกล่าวหา
คือแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับพฤติการ
บางคนถือเป็นทั้งผู้เสียหายด้วยแล้วก็ผู้ต้องหาด้วย
ตรงนี้ค่ะตำรวจจะแยกการดำเนินคดีอย่างชัดเจนนะคะ
คือเบื้องต้นเนี่ยแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจ

ส่วนในบาสซึ่งเป็นคนใช้มีดทำร้ายคู่กรณีเสียชีวิต
ตำรวจก็แจ้งข้อหาไปแล้วก่อนหน้านี้แล้วก็มีการประกันตัวออกมาแล้วเนี่ยนะคะครับ
ส่วนทางด้านทนายไพศาลเรืองฤทธิ์นะคะทนายความของบาสเนี่ยเห็นว่า
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาแก๊งวัดม่วงไม่ครบ
เพราะควรต้องได้รับโทษทั้งหมดหกข้อหา

ข้อหาที่ที่บอกมาเนี่ยก็คือ
ต้องเพิ่มข้อหาข่มขู่คุกคามทำให้เสียทรัพย์ดูหมิ่นอั้งยี่ซ่องโจร
ซึ่งเข้าใจค่ะว่าขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
จึงจะให้เวลาหนึ่งสัปดาห์หากไม่ถูกแจ้งข้อหาเพิ่มเติม
ทนายภัยศาลจะเดินทางไปแจ้งความเอาผิดเพิ่มค่ะ
แล้วก็แจ้งข้อหาตำรวจละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ด้วย ครับ
ไปดูบรรยากาศค่ะต่อกันเลยที่วัดเนินวัดนินสุขารามนะคะ
อยู่ที่เขตบางบอนกรุงเทพภายในสาราตั้งศพของนายแซม
แล้วก็ในต้นค่ะก็มีญาติมีคนสนิทและกลุ่มเพื่อนเด็กวัดม่วง
ตอนแรกนะคะจะมีการบวชหน้าไฟเนรสิบรูป
สิบรูปนี้มีในนิดในบอลแล้วก็ในบายด้วยนะคะ
โกนหัวแล้วก็ไปรับทราบข้อกล่าวหาด้วย
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยบวชได้เพียงเจ็ดรูปค่ะ
โดยรักษาการเจ้าอาวาสนะคะซึ่งเป็นพระอุปชาพิจารณาแล้วว่า
ไม่ให้นายนิดแล้วก็นายบอลรวมถึงนายบายบวช
เกรงว่าจะเกิดความวุ่นวายหรือว่าปัญหาตามมาในภายหลังนะคะ
อันนี้คือฝั่งวัยรุ่นเจ้าถิ่นแล้วนะฮะ
ถูกต้องแต่ว่ามันมีเฟซบุ๊คชื่อหนึ่งที่ใช้ชื่อว่า
พี่น้องเด็กวัดม่วงเขามีการโพสต์เอาไว้ว่าวันนี้
โมงเช้าเขาจะไปรวมตัวกันที่หน้าบ้านหมอปลา
โอ้โหกลายเป็นว่าต้องตรวจสอบกันเฮ้ยจะไปทำอะไรไปจริงหรือเปล่า
อย่างที่ทราบกันดีว่าหมอปลาเขามีส่วนเข้าไปช่วยบาท
กับเรื่องของคดีแล้วเอาบาร์ดไปอยู่ที่บ้านก่อน
พรุ่งนี้เด็กวัดม่วงรวมตัวกันหน้าบ้านหมอปลาเก้าโมงล้อหมุน
หมายถึงวันนี้นะฮะเขาโพสต์เมื่อวานแล้วมีความเคลื่อน
วันนี้จะนัดรวมตัวกันเราตรวจสอบไปแล้วนะฮะว่า

คนคอมเมนต์ลุยครับจัดไปเนี่ยจะไปทำอะไร

ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเด็กวัดม่วงในพื้นที่ที่มีปัญหากับบาสนะ

ขณะที่หมอปลาเองก็พูดถึงเรื่องนี้ว่า
จะมาข่มขู่อะไรไม่ได้กังวลอะไรเลยนะฮะก็ไม่อย่างนั้นคงจะไม่เข้าไปช่วยหรอกนะที่ผ่านมาถูกขู่มาเยอะนะฮะเอาฟังหมอปลากับเรื่องที่เกิดขึ้นนะฮะ ผมไม่ให้ราคาอยู่แล้ว นะเพราะผมเจอไอ้การโพสต์ลักษณะเนี้ยเจอค่อนข้างบ่อย
หลายคนถามว่าผมกลัวไหมถ้าผมกลัวผมไม่ยื่นมือยื่นอกช่วยบาทแน่นอน
แค่บอกว่าผมกลัวแค่ผมกลัวคนดีไอ้คนไม่ดีผมไม่กลัว
ผมกลัวคนดีครับเพราะคนดีเราไม่ไปว่าร้ายเขาอยู่แล้วแต่ไอ้คนไม่ดีผมไม่เคยกลัวครับ
ถ้ามาจริงเหรอขอให้มาก่อนเถอะนะอันนี้คือไม่ได้ท้าทายขอให้มาก่อนเถอะ
แล้วค่อยว่ามันคือยังไงนะ
ได้ประกันตัวไปออกจากเรือนจามไปเขาบอกว่าเป็นการผิดคลิตคือตัดสิ่งชั่วร้ายไป
ออกจากเรือนจำไปเขาบอกว่าเป็นการถือเคล็ดคือตัดสิ่งชั่วร้ายไป โกนไปเลย บาสร้องไห้ เนี่ยโกนผม

เขาบอกว่าจะได้เป็นการเปลี่ยนชีวิตใหม่
ที่เข้าไปดูนะฮะก่อนที่จะพาไปหาคุณหมอ
เพื่อให้หมอวินิจฉัยแล้วก็ออกใบรับรองแพทย์มา

สรุปว่าตอนนี้ในเรื่องของอาการบาดเจ็บของบาสเนี่ย
คือหมอปลาเป็นห่วงเรื่องของแขน
แขนที่หักเนี่ยปรากฏว่าพอให้คุณหมอมาตรวจ

แขนที่หักเนี่ยมันอันตรายมากนะคุณนะ ใช่ครับ
เขาบอกว่าต้องผ่าตัดด่วนเลย
และตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการผ่าตัดด้วยนะฮะ

สังเกตที่หัวมีแผลด้วยนี่นะ
หลังจากโกนเสร็จก็เลยต้องพาบาทไปหาหมออีกทีหนึ่ง

คุณผู้ชมกระดูกมันบิดผิดรูปนะฮะที่แผลมันเปิดออก
ก็เลยแนะนำให้นอนที่โรงพยาบาลซะก่อนเพื่อรอทำการผ่าตัด
ถ้าเกิดปล่อยไว้เดี๋ยวติดเชื้อแล้วก็จะมีอาการถึงขั้นกับรุนแรง
ถึงขั้นกับเสียชีวิตได้นะฮะบาทเองก็พอมาถึงจุดเนี้ย
เริ่มเครียดขึ้นมาแล้วตกใจไม่คิดว่าเฮ้ยตัวเองจะเป็นอะไรมากขนาดนี้
ไม่คิดว่าแขนมันจะมีอาการหนักขนาดนี้และแผลที่ศีรษะด้วย
แต่เพื่อความอุ่นใจก็อยู่ที่โรงพยาบาลก่อนนะครับ
บอกว่าตอนนี้ผมเป็นหนี้บุญคุณหมอปลาไม่รู้จะชดใช้ยังไง
อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดทั้งเรื่องของอาการบาดเจ็บแล้วก็ทางคดีนะฮะ
แต่ว่าที่บ้านของหมอปลาตอนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยมาสอดส่องดูแลเนอะ